ผู้ชมครับวันนี้วันครูแห่งชาตินะครับวันที่เราจะได้รำลึกถึงพระคุณของคุณครู

อ่านออกเขียนได้ทำมาหากินกันก็เพราะคุณครูนี่แหละนะครับ
ภาระหน้าที่คุณครูก็หนักเหลือเกินเงินเดือนก็น้อยนะฮะ
แต่ดูแลลูกหลานของเราทุกคนเลยนะครับ
วันนี้วันครูแห่งชาตินะครับนายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้มอบคำขวัญวันครูของปีนี้คือครูไทยรักสิทธิ์คิดพัฒนา
แล้วก็ไปร่วมพิธีศักระปฐมบุรพาจารย์พิธีคารวะครูอาวุโส
รำลึกถึงพระคุณของคุณครูนะฮะ
พลเอกประยุทธ์ก็ได้พบกับคุณครูที่เคยสอนมาตั้งแต่สมัยเรียน
ปฐมมัธยมนะครับที่โรงเรียนวัดนวลนรดิตนะครับ
คุณครูวีระเดชพันธ์นะฮะ
คุณครูวีระก็ชมลูกศิษย์ก็คือพลเอกประยุทธ์
บอกว่าเป็นคนเก่ง แล้วก็ เด็กนี่ก็
สมัยเรียนเนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดง่ายหน่อยขี้หุดหงิดหน่อย

พลเอกประยุทธ์บอกว่าระลึกถึงพระคุณของคุณครูเสมอ
เพราะครูเปรียบเหมือนดวงประทีบ
ลูกศิษย์ที่เปรียบเสมือนผ้าขาวให้เป็นคนดี
และทำอย่างไรให้จบมาแล้วมีงานทำ
รู้จักคิดเป็นกระบวนการไม่ใช่เพียงคิดแบบสั้น
ซึ่งสังคมปัจจุบันต้องการคนคิดแบบนี้
แล้วกลับไปเรียนโรงเรียนคุณแม่มธหนึ่งก่อน แล้วมาสอบใหม่อีกรอบแล้วเข้าโรงเรียนพิบูล ก็สอบได้อีกปีก็โชคดีไปได้
หรอก ผบ.ทบยังไม่คิดเลย ถ้าเราทำทุกอย่างให้ดีเนี่ยผมว่ามันไปถึงจุดนั้นนะ
สอนเด็กคิดอย่างนี้ไม่งั้นเด็กก็จะเสียใจ
นะครับแต่ไม่ไปทำลายความฝันของเขานะ
นี่ก็ส่วนหนึ่งของบรรยากาศวันครูแห่งชาติวันนี้นะฮะ